นายรณรงค์มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะ
เขาไปยื่นหนังสือร้องเรียนกับผู้ตรวจการแผ่นดิน
หลังจากสองในห้าคน
ในห้าคนเนี่ยไม่มีทำไมไม่มีผลตรวจสารเสพติดอะ

ที่เห็นคุณแตงโมอยู่ใกล้ที่สุดก่อนจะตกน้ำ

เขาไม่ได้เป็นผู้ต้องหาแต่เขาอยู่บนเรือในวันที่เกิดเหตุทีนี้ผลในการตรวจทำไมมันออกมาแค่
สามคน โดยทั่วไปเนี่ยมันมีประเด็นอยู่

ไหมประเด็นตรงนี้มันไม่เคลียร์พอมันไม่เคลียร์เนี่ยมันก็เป็นประเด็นให้
คาอยู่ว่าตกลงคดีนี้เป็นคดีฆา
กรรมหรือเป็นคดีอุบัติเหตุกันแน่

ยาเสพติดมีปัญหามีช่องว่าง ก็ต้องให้ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นไปที่รัฐสภา
มีการแก้ไขกฎหมาย
นี่เป็นช่วงที่ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค
ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมยื่นหนังสือที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินฮะ
คือทนายเขายังคล่องใจนะคล่องใจเรื่องผลการตรวจสารเสพติดในร่างกาย
ของพยานอีกสองคนบนเรือว่ามีการตรวจหรือเปล่า
ถ้าไม่มีการตรวจตำรวจใช้เหตุผลอะไรที่ไม่ตรวจนะฮะ

ข้องใจเรื่องการตรวจสารเสพติดในคดีนี้
เพราะผ่านมากว่าครึ่งเดือนแล้วแต่ผลไม่ออกมา
ออกมาไม่ครบห้าคนเพราะสองคนไม่มีผลตรวจ

ซึ่งในพรบยาเสพติดให้อำนาจตำรวจตรวจค้นได้
แค่สงสัยก็ตรวจได้ ยังไม่ต้องตั้งข้อกล่าวหาซะด้วยซ้ำ
นี่เขายกกฎหมายมาว่ากัน
ซึ่งถ้าไม่มีการตรวจจริงต้องอธิบายให้สังคมรับรู้
หรือว่ามีช่องโหวใดที่เอื้อประโยชน์หรือไม่
จึงมายื่นหนังสือให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน
เร่งตรวจสอบการบังคับใช้กฎหมายของตำรวจในคดีนี้
เพราะสังคมแคลงใจนะโดยเฉพาะประเด็นความสัมพันธ์ของคนในเรือ
บางคนที่สนิทกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ผมเติมให้นิดนึงตอนนั้นเนี่ยตำรวจก็บอกว่า
ที่ไม่ตรวจคือคนเนี่ยมีสิทธิ์ปฏิเสธ

อ่าเขามีสิทธิ์ปฏิเสธ
แต่อันนี้ก็ว่าไปกันในมุมของกฎหมายเดี๋ยวก็ดูว่าท่านผู้ตรวจการแผ่นดินเขาจะว่ายังไง
ด้านนายวัฒนยูทิพยมนธารองเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นผู้รับหนังสือ
ท่านบอกว่า หลังจากนี้จะตรวจสอบว่าข้อเท็จจริงตามที่ผู้ร้องเรียนตามขั้นตอนให้เร็วที่สุดเนี่ย

เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะคือเรื่องของการตรวจไม่ตรวจสารเสพติดเนี่ยนะคะคือ
คือมันจะมีภาษากฎหมายเรียกว่าเหตุให้ชวนสงสัยได้ว่า

เหตุให้ชวนสงสัยได้ว่าคุณดื่มแอลกอฮอลมาหรือเปล่า
คุณเสพมายามาหรือเปล่าอันนี้ตรวจตรวจได้เลย
แต่ถ้าเกิดว่าเราขับรถไป
ขับรถไปแล้วก็จู่ตำรวจบอกว่ามาตรวจแอลกอฮอลหน่อยสิ

เพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้คือปัญหาเรื่องของการใช้ดุลยพินิษฐ์นะ
นี่ไงยกตัวอย่างง่ายที่สุดเนี่ย

ก็ยังเอาไปตรวจ สารเสพติดได้เลย สารเสพติด

มันมีเหตุก่อนไงเหตุให้ชวนสงสัยได้ว่า
แบบนี้ใช่ไหมคุณก็เลยขับรถไปชน

ก็อาจจะไม่สงสัยกับเขามีสิทธิ์สองอย่าง